ที่หายตัวไปลึกลับนานหกปีนะคะ
แต่ว่าไปพบเป็นศพเสียชีวิตปริศนาอยู่ในพื้นที่ชนบุรี
คือทางครอบครัวเขาแจ้งความคนหายเอาไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
สุดท้ายแล้วไม่ใช่แต่ตอนนี้ก็ต้องตามหาตัวคนร้ายว่าแล้วใครล่ะ
ใครเป็นคนก่อเหตุเป็นเหตุฆาตกรรมหรือเป็นเหตุอะไรกันแน่
เพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนาค่ะ
คือในป่าย่าข้างทางริมถนนเนินตะแบกศรีราชาอำเภอเมืองชนบุรีค่ะ
คุณแม่เกษรศรีเดชอายุหกสิบปีพยุงค่อยลงจากรถ
คนในครอบครัวคือเศร้ามากนะคะโดยเฉพาะคุณแม่ร้องไห้ตลอดเวลา ครับ
ทันทีที่เห็นจุดพบศพของลูกสาวคือแม่ปล่อยโฮร้องไห้หนักมากค่ะ
อามารับแล้วนะลูกไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องคดี
ตำรวจจะตามให้หลับให้สบายกลับบ้านเรานะลูก
ลูก โอ้ยกลับบ้านแล้ว ออยอามารับกลับบ้านแล้วนะลูกกลับบ้านแล้วนะ
เดี๋ยวตำรวจก็จะตามให้เรื่องคดีการฆ่า
ไม่ต้องกังวลใดทั้งนั้น
หลังจากจุดทูปเชิญดวงวิญญาณเสร็จนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ใช้ท่อนเหล็กงัดแท่นปูนที่ปิดอยู่
สภาพก็ยังอยู่ในสภาพของกระดูกที่สมบูรณ์

อาสาสมัครของมูลนิธิก็ตรวจสอบ
เลขที่เขียนอยู่บนผ้ามัดไว้นะคะ
ก็อยู่ที่ข้อมือของผู้ตาย

ว่าตรงกันไหมป้องกันความผิดพลาดนะคะ ครับ
ที่ต้องมาเห็นสภาพศพอยู่ในลักษณะแบบนี้

คือก่อนหน้านี้แม่บอกกับทีมข่าวของเราว่า
เคยฝันถึงลูกว่าลูกมาหาลูกมาเข้าฝันแต่ไม่พูดอะไร ครับ
ก็บอกแค่ในฝันว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะ
เดี๋ยวแม่มารับหนูไปทำศพให้
แม่มารับหนูกลับบ้านแล้วค่ะ
ว่าเขาก็ไม่พูดอะไรนะ
เดินเห็นทีนี้หนูถึงบอกว่าเดี๋ยวแม่ไปรับลูกรับลูกมา
นอนอยู่ในมุ้งค่ะ ยืนให้เห็น
แม่มารับหนูกลับบ้านแล้ว
ทีมข่าวก็คุยกับเพื่อนสนิทของออยนะคะเขาคบกันมาเป็นสิบปี
ก่อนที่ออยจะหายตัวไปเขาเอาแชทข้อความทางไลน์มาให้ทีมข่าวดูค่ะ
คือออยเนี่ยเล่าให้ฟังว่ากำลังคบหาอยู่กับชายหนุ่มสองคน
คนหนึ่งเป็นคนไทยอีกคนนึงเป็นชาวต่างชาติ
ซึ่งเพื่อนคนนี้บอกว่าก็รู้จักผู้ชายทั้งสองคนนี้นะคะ
ออยหายตัวไปเพื่อนคนนี้เริ่มตามหา
ไปถามกับผู้ชายสองคนนี้ ว่าออยอยู่ไหนเจอออยบ้างไหม
ชาวต่างชาติบอกไม่รู้แต่พยายามจ้างนักสืบตามหาออยให้อยู่ ครับ
แต่ผู้ชายคนไทยอีกคนนึงที่ออยคบด้วยคนนี้แหละ
เพื่อนของออยบอกว่าสงสัยคนนี้ที่สุดเพราะว่าวันที่ออยหายตัวไป
อ้างว่าตัวเองปวดหัวไปซื้อยามากิน
แล้วออยก็โทรศัพท์ให้ผู้ชายคนอื่นมารับ แล้วออยออกไปไม่กลับมาอีกเลย
ข้อมูลจากผู้ชายคนนี้ที่เป็นคนไทยมันแปลกมันน่าสงสัย
อันนี้คือเพื่อนออยเขาสงสัยนะคะ
ออยบอกว่าไม่เชื่อเพราะว่าออยเนี่ยมีรถเพิ่งออกมาใหม่
ถ้าออยจะออกไปข้างนอกนะทำไมไม่ขับรถเก่งออกไป
อยรักรถมากทำไมผู้ชายคนไทยคนนี้อ้างว่ามีคนมารับออย
เป็นผู้ชายแล้วออยออกไปด้วยเขาสงสัยตรงนี้แหละ
ว่าถ้าออยออกไปออยขับรถไปเองออยไม่ไปกับคนอื่นหรอก
แล้วเพื่อนออยคนนี้บอกว่าออยรักรถคันนี้มาก
ทำไมถึงปล่อยรถเก่งคันนี้ทิ้งเอาไว้
แล้วไปไปมามาพอออยหายไป ผู้ชายคนนี้ที่เคยคบหากับออยเนี่ยผู้ชายคนไทยคน
หายไปเลยค่ะ ไม่เจออีกเลยไปไหนก็ไม่รู้ อ่า เออ
มันแปลกตรงนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะที่สงสัย
ก่อนหน้านี้เคยโพสต์ตามหาออยในเฟซบุ๊คส่วนตัว
ออยไปด้วยแต่ข้อความที่แท็กหาออยเนี่ยถูกลบออกไป
แล้วก็ถูกปิดไม่ให้สามารถมองเห็นได้อะค่ะ ครับ
ข้อความที่ส่งไปหลังจากนั้นตั้งแต่ออยหายไปอะนะ
หลังจากนั้นเป็นปีมีคนเปิดอ่านนะคะ
แต่ไม่ตอบกลับนะคะก็เลยเชื่อว่าคนที่ทำร้ายออย
คือคนใกล้ชิดแน่ถึงขั้นเปิดเฟซบุ๊กออยได้
เปิดอ่านข้อความในเฟซบุ๊คของออยแต่ไม่ตอบอะค่ะ
ครับ หลังจากออยหายตัวไปแฟนนุ่มคนไทยคนนี้
ก็ไม่ได้คุยไม่ได้ติดต่อมาไม่ได้ช่วยตามหาอะไร
เลยตอนนี้สงสัยอดีตแฟนหนุ่มของออยคนนี้มากๆอะค่ะ เราก็ไปถามเจ้าว่า ครั้งสุดท้ายออยอยู่กับใคร เราก็ไปถามเขา
พี่ก็ติดต่อไม่ได้แล้วครั้งสุดท้ายออยอยู่กับพี่ใช่ไหมเขาบอกใช่นั้นพี่เล่าตั้งแต่ต้นจนจบมาให้หนูฟังหน่อยว่า เกิดอะไรขึ้นแล้วเขาอะก็เป็นคนบอกกับหนูเอง ว่า พี่ทะเลาะกันแล้วพี่ก็แยกห้อง
แต่เจ้าออยโทรให้ใครไม่รู้มารับหน้าบ้าน
แล้วหนูถามว่าพี่พี่อยู่อีกห้องนึงเหรอ
เขาบอกใช่พี่เห็นว่าออยเอากระเป๋าเดินทางไป
ใบหนึ่งแต่พี่ไม่รู้ว่าใครมารับ
คนใกล้ตัวอันนี้ที่หนูสงสัยนะ
ภาคสองเปิดเผยถึงความคืบหน้าทางคดีนี้นะคะ
คือตอนนี้สอบปากคำไปหลายปากแล้ว

ต้องดูความเป็นมาเป็นไปด้วยค่ะ
รวมถึงต้องเก็บหลักฐานจากจุดต่างเพิ่มเติมก่อน
ต้องใช้ระยะเวลาพอสมควร
เพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นหลายปีแล้วนะคะ

ส่วนกรณีที่เพื่อนออยและครอบครัวออย

ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสองบอกว่า
อย่าเพิ่งด่วนสรุป ว่าเขาคือผู้ต้องสงสัย
เพราะตำรวจต้องดูหลักฐานเป็นหลักค่ะ
ตอนนี้สั่งรื้อคดีแล้วนะคะ
สั่งตั้งคณะทำงานคดีนี้ขึ้นมาแล้ว
ตอนนี้ยังไม่ตัดประเด็นไหนทิ้ง
ไม่ว่าจะเป็นเสียชีวิตเองหรือถูกฆาตกรรมหรือเปล่า
คือยังบอกไม่ได้ว่าเป็นเหตุฆาตกรรม
ยังพูดแบบนี้ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องรอหลักฐานเพิ่มเติมนะคะ
คือต้องคุยกับคุณหมอที่ชนะสูตรออยเพิ่มเติมด้วยนะคะ
คือคดีมันนานหกปีแล้ว
ดังนั้นการหาพยานหลักฐานมันอาจจะยาก
แต่ก็ทางตำรวจยืนยันกับครอบครัวออยว่าจะดำเนินการแบบอย่างเต็มที่ให้ถึงที่สุด
แต่ก็ตัดข้อสงสัยไปได้หนึ่งอย่างก็คือ
ไม่ได้เกิดขึ้นในบ้านของไอซ์หีบเหล็